คนรักตัวเลขขยับเข้ามาครับ
กลุ่มชาวบ้านนำดอกไม้ทูบเทียนนะครับไปกลับไหว้ขอพร
จากพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งสองพี่น้องอายุเก่าแก่
ร่วมพันปีนะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ
วัดศรีดอนชัยอำเภอภูกรรมยาวจังหวัดพยาว
ชาวบ้านเชื่อว่าหากใครได้มาไหว้ขอพรแล้วนะครับ
สมหวังดั่งใจปรารถนาทุกครั้ง
โดยเฉพาะคนที่จะสอบรับราชการสอบแข่งขัน

มักจะประสบผลสำเร็จทุกครั้งครับ
พระประหลัดพงศิริพุทธิวังโสท่านเจ้าอาวาสเล่าบอกว่า
พระพุทธรูปโบราณของวัดศรีดอนชัยมีทั้งหมดสามองค์
สององค์แรกนะครับเป็นพระพุทธรูปศิลปะ
สมัยเชียงแสนปางมารวิชัย
ที่เรียกกันว่าพระสิงห์หนึ่งชื่อ
หลวงพ่อพุทธชัยมุณีและหลวงพ่อมงคลมุณี
ส่วนอีกองค์นะครับเป็นพระสิงห์สี่
ซึ่งหากใครได้มากราบไหว้ก็เชื่อว่า
ชีวิตจะอยู่ดีมีสุขและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คอยปกปักรักษาเดี๋ยวช่วงนี้
จากพยาวไปต่อกันที่กำแพงเพชรบ้างครับ
ค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมพาไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำมีการจัดพิธีบวงสวง
สมโพธิบูชาพญานาค พ่อปู่ศรีสัตยานคราช
บาดานแล้วก็แม่ย่าบุญเหลือนะคะมีการสวดพิธีอันเชิญ
องค์ปู่ศรีสัตนาพ่อปู่ด้วยนะคะ
มาประทานพรให้แก่ผู้ที่ร่วมงานลูกศิษย์แล้วก็ชาวบ้าน
นับร้อยคนค่ะมาร่วมพิธีเชื่อว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เนี่ย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่จริงครับเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของ
แม่ย่าบุญเหลือที่เคยปกปักปกปักรักษาแล้วก็ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้แก่คนที่
เป็นโรคต่างเนี่ย นะคะถ้าเกิดว่าใครที่มาขอโชคขอลาบแล้วส่วนใหญ่ก็จะสมหวังกันนะคะ
แล้วสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจก็คือ เลขปลายหางประทัดคุณ ทุกคนบอกว่าก็นี่แหละ ครับ
พอจะเอาเลขนี้แหละไปเสี่ยงโชคนะ ใช่ครับอะจากพ่อปู่ศรีสัตนคราชบาดาลใช่ไหม
เราไปต่อที่พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมากันหน่อยนะฮะ
นักท่องเที่ยวนักเสี่ยงโชคแห่ไปขอโชคขอลาบกันกับพ่อปู่กับแม่ย่ากันทั้งวันนะครับ
แล้วก็พากันไปส่องหาเลขเด็ดที่บริเวณต้นมะเดือยักษ์ด้วย
ครั้งนี้มาก็เห็นตื๊ดตื๊ดตื๊ดนี่

ทีนี้ทางด้านของหลวงปู่เดือนชัยธรรมวิโยครับเป็น
พระท่านพร้อมด้วยลูกศิษย์ก็มาเหมือนกันมาขอพรที่คำชโนธเหมือนกัน
แล้วก็เดินไปถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ต้นคำชโนธนะฮะ
หลวงปู่ก็ไปนี่ท่านบอกว่าท่านเห็นท่านก็เลยไปเขียน
เขียนคล้ายกับตัวเลขให้ดูว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเออดูเอาแล้วกันนะนี่นะ
เขียนไปหลายคนก็เห็นต่างนานามากมายตามที่พระท่านได้เขียนให้นะครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณกันด้วยแล้วกันนะครับ